มีอีกหนึ่งเทียนก็คือเทียนโบราณค่ะ
ก็เป็นเทียนอีกหนึ่งประเภทนะคะคุณผู้ชมที่ชาวอุบลราชธานีเนี่ย
เขาอนุรักษ์กันเอาไว้นะคะแล้วก็มีการต่อยอดเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ด้วย
มีตกแต่งให้ยิ่งใหญ่สวยงามตระกาลตามาก
แล้วก็ร่วมกันสืบสารมรดกอันล้ำค่านี้เอาไว้ด้วยนะคะ
ติดตามได้กับคุณยุธยาตุ้มมีเลยค่ะ
นอกจากเทียนประเภทแกะสลักแล้วก็ติดพิมพ์แล้วนะครับ
นักท่องเที่ยวก็จะได้เห็นเทียนพรรษาแบบโบราณที่ชาวอุบลราชธานีได้อนุรักษ์ไว้นะครับ
รับรองว่ามางานแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีปีนี้จะได้เห็นความยิ่งใหญ่แล้วก็ความอลังการ
อย่างด้านหลังผมนี้นะครับก็เป็นเทียนพรรษาแบบโบราณของช่างหมี
ซึ่งเป็นนายช่างใหญ่นะครับต้องบอกว่าช่างหมีกำลังทำอยู่นะครับ
เก่งมากๆ ได้แชมป์ หก ปีซ้อนแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูว่าเขามีเทคนิคอะไรในการทำครับ

ตอนนี้กำลังติดเป็นผักตบค่ะเป็นลายกางเกงของนางกินรีค่ะ
ทุกส่วนเนี่ยเป็นการใช้วัสดุจากธรรมชาติหมดเลย
ค่ะธรรมชาติทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นใบลานใบตาลแล้วก็พวกผักตบชวาอะไรพวกนี้ค่ะ
แล้วมีอะไรที่ใหม่ที่ปีนี้เรานำเทคนิคมาใช้
เทคนิคปีนี้ที่ที่นำเสนอก็คือในส่วนของโครงสร้างเราใช้เป็นการลงทราย
ซึ่งทุกปีถ้าเป็นที่อื่นเขาจะใช้เป็นตัวเทียนทั้งหมดเลย
แต่ของเราใช้เป็นการลงทรายให้เป็นวัสดุธรรมชาติ
และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตราสัญลักษณ์ในส่วนของลูกพระเนี่ย
ครับ เราจะใช้รังไหมซึ่งซึ่งเป็นปีแรกที่เรานำมาใช้
ไม่เคยมาใช้เลย ไม่เคยนำมาใช้เลย
หมีและทีมงานกว่าสิบคนร่วมกันทุ่มเท
สร้างงานสืบทอดและต่อยอดภูมิปัญญา
สร้างคุณค่ามรดกที่บรรพบุรุษสร้างไว้
เพื่อให้ลูกหลานได้เห็นเทียนโบราณแบบต่าง
ท่ามกลางการประดับตกแต่งสมัยใหม่ที่สร้างสรรค์และสวยงาม
ซึ่งมีรางวัลชนะเลิศ หก ปีซ้อน
ในงานแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานี
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพัน
การันตีฝีมือสร้างความภาคภูมิใจ

และตั้งปณิธานว่าจะส่งต่องานให้เยาวชน
เทียนพรรษาเนี่ยอุบลราชธานีเนี่ย
เทียนโบราณเป็นเทียนประเภทแรกเลยที่ที่ที่แห่กันนะคะ

ก็นอกนอกเหนือจากที่เราจะต้องทำทุกปีเพื่อสืบสาน
แล้วก็ยังมีการนำน้องเยาวชนรุ่นหลังมาให้สืบสารต่อด้วย

หลังจากที่หมดยุคของเราก็จะมียุคต่อต่อต่อ
สามารถสารต่องานประเภทนี้ได้นะคะ

วันนี้ก็มีลูกจากโรงเรียนประชาสามัคคี
โรงเรียนเดชอุดมพวกนี้เข้ามาช่วยมาดูงานด้วย
เด็กเหล่านี้สนใจมาเรียนรู้งานฝีมือสื่อถึงเอกลักษณ์คนอุบล
เพราะเทียนโบราณถือเป็นจุดเริ่มต้นของงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีที่ยิ่งใหญ่ในปัจจุบัน
แต่ทุกวันนี้ได้ประดับตกแต่งขบวนเทียนโบราณแบบมัดรวม

แต่ต้องใช้วัสดุธรรมชาติเท่านั้น
จากแต่ก่อนอาจมีเพียงใบตองดอกไม้ที่หาได้ในพื้นที่
ปัจจุบันมีใบลานที่ช่วยสร้างความละเอียดในลวดลายและคงทนมากขึ้น
ดูเด็กมีความสุขกับการฝึกหาดฝีมือสารต่อมรดกของบรรพบรุษมาก
เห็นแล้วน่าชื่นชมจริงครับ

ได้ทำในเวลาว่างค่ะ อยากแบบทำให้เป็นชื่อเสียงของอำเภอของจังหวัดด้วยค่ะ
ก็ชอบครับ เพราะการทำแบบนี้มันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายไปด้วยครับ
ผมก็อยากให้คนอุบลทุกท่านช่วยกันอนุรักษ์ประเพณีของชาวอุบล
เพื่อสืบสารต่อให้ลูกหลานสืบทอดต่อไปครับ

เทียนเข้าพรรษาอุบลราชธานีกันนะคะ น่ารักอะเห็นเด็ก